มีคนแจ้งเข้ามากับทางทีมข่าวของเราว่าช่วยดูให้หน่อยเถอะ
คือมันมีเหตุการณ์ในลักษณะที่ว่ามีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเสียหลัก
ถลายไปแล้วก็ไปชนกับทางเท้าตามคลิปนี้ค่ะ
แล้วตัวคนขี่เนี่ยก็ร่วงลงมาแล้วก็ถลายไปตามถนน
มีรถจักรยานยนต์อีกคันตามมาเขาบอกเขาเบรกไม่ทัน
ก็เลยไปทับศีรษะของคนนั้นแล้วเขาก็เสียชีวิต
แบบนี้นะคะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะคือคนที่ร้องเข้ามา
ก็คือทางฝั่งของคนที่ขี่ไปทับศีรษะเขานั่นแหละ
เขาบอกว่าด้วยความที่เรื่องนี้มันผ่านมาห้าเดือนแล้ว
แล้วเรื่องมันเงียบไปนานแต่ว่าอยู่ดีทางตำรวจบอกว่า
ให้จ่ายสี่หมื่นนะ จะเป็นค่าชดใช้ความเสียหายให้กับทางฝั่งผู้เสียหาย
เขาเบรกไม่ทันจริงแล้วเขาไม่ได้เป็นคนชนด้วยอะ
เนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้ชนแต่รถจักรยานยนต์คันนี้เสียหลัก
แล้วก็แบบร่วงมาตรงถนนเอง
แล้วต้องเสียสี่หมื่นเนี่ยตกลงเสียให้ผู้เสียหายจริง
ว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีตำรวจเพิ่งมาเรียกเงินตรงนี้นะคะ
ตำรวจสพเมืองนครปฐมเรียกตัวผู้ชาย
ที่ขี่ไปชนไปทับศีรษะเขาจนตายเนี่ยนะ
ไปคุยบอกว่าให้จ่ายสี่หมื่นชดใช้ค่าเสียหายให้อีกทางฝั่งนึง
เขาก็เลยบอกว่าเขามองว่าเขาไม่ได้ผิดนะ
แต่ทำไมเขาต้องมารับโทษต้องมาจ่ายเงินด้วย
แล้วรายได้ก็ไม่มีทำงานได้เงินวันละสามร้อย
จะเอาเงินที่ไหนไปชดใช้ให้แล้วเขาก็มองในลักษณะที่ว่าเขาไม่ผิด
เขาขี่มาเฉยแล้วเขาเบรกไม่ทันจริงแล้วไปทับศีรษะแบบนี้
เราส่งนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราตามเรื่องให้นะคะ
เพราะว่าเขาร้องมากับทางทีมข่าวนะว่าตรวจสอบให้นิดนึง
ก็ทั้งคู่เขาเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงาน
ระหว่างทางรถของผู้เสียชีวิตเสียหลัก
แล้วก็ไปชนเข้ากับทางเท้าถลายไปกับพื้น
แล้วตัวคนขี่เขาร่วงตกลงมาถลายไปกับถนน
เขาอะเบรกไม่ทันจริงก็เลยทับศีรษะ
เขาไม่ได้ตั้งใจเขาไม่ได้ตั้งใจจริง
แล้วเขาก็มองว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้เขาผิดด้วยเหรอ
แล้วเนี่ยมันผ่านมาห้าเดือนแล้วทำไมอยู่ดีตำรวจเพิ่งเรียก

แล้วก็บอกว่าเนี่ยก็เป็นเพราะเขาขี่ไป
แล้วก็เบรกไม่ทันแล้วก็ไปทับศีรษะผู้เสียชีวิต
แล้วบอกว่าให้เยียวยาให้ทางฝั่งผู้เสียชีวิตสองแสน
แต่ถ้าอยากให้เรื่องจบสองแสนไม่มี
จ่ายสองหมื่นได้ไหมตำรวจบอกไม่ได้
สุดท้ายถ้าเกิดจะให้จบจริงต้องสี่หมื่น
เขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเรื่องค่าเสียหาย
ทำไมมันต่อลองอะไรกันได้แบบนี้กับทางตำรวจโดยตรง
ซึ่งเขายังไม่ได้เจอกับทางญาติของผู้เสียชีวิตเลยนะ
เขาไม่ได้เป็นคนไปคุยไปไกล่เกลี่ยไปเจรจากับทางญาติของผู้เสียชีวิตเลย
เรื่องตัวเงินตำรวจเป็นคนคุยอย่างเดียว
ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้หน่อย
คือตอนนี้เครียดมากไม่มีเงินจ่ายจริง
ก็ไม่รู้ว่าถ้าไม่มีเงินจ่ายจะต้องติดคุกแทนหรือเปล่าหรือจะยังไง
ตำรวจเรียกผมไปก็ที่แรกก็ถาม

เนี่ย กูดูคลิปนะเนี่ยมึงขับรถเนี่ย

ผมผมว่าผมผมไม่ผิดนะพี่
ผมไม่ได้เจตนาก็ให้ผม พูดลอยแบบว่า ให้ผมไปหาเงินเยียวยามา
แบบว่าสัก แสนนึงอีกคนนึงบอกว่าแสนนึงไม่น่าอยู่ ประมาณสองแสน
ผมว่าผมขอตอบว่าพี่ผมผมก็ไม่มีผมขอ ทำบุญกับเขาถ้าคือเจอคู่กรณีผมจะเยียวยาเขาเท่าที่ผมมี
ผมขอสองหมื่นได้ไหมตำรวจก็บอกว่าไม่ได้ คุยสองหมื่นเนี่ยถ้าเขาเอากูเอานิ้วมือไปแหย่รังแตนนั่นแหละให้มันตอดกูเองนั่นแหละ
เออแล้วต่อไปเอาไปเอามาผมก็ตอบว่าสามหมื่นได้ไหม สามหมื่นก็ไม่ได้ ถ้าสี่หมื่นอะ สี่หมื่นพอคุยกัน
ตำรวจเขาบอกเอง ผมถามว่าสี่หมื่นนี่จบไหม เขาก็ว่าจบอะไรประมาณนั้นแหละ
ก็กลัวว่าตำรวจเรียกเองแล้วหนึ่งก็คือตำรวจเรียกเอง สองก็เราไม่รู้กฎหมายเนาะว่าเราจะติดคุกไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยกลัว
ที่เขาพูดมาไม่รู้ว่าเขาขู่หรือว่าวันต่อไปเราจะให้เจอคู่กรณีไหมเขาจะให้เจอไหมเราก็ไม่รู้
แต่ที่เรารู้อะถ้าเราให้สี่หมื่นถ้ามันจบเราก็โอเคนะ แต่ถ้ากลัวว่าจะเพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีแล้ว
นี่ไงคะประเด็นก็คือด้วยความที่ยังไม่ได้เจอทางฝั่งผู้เสียชีวิตเขาเลยไม่ได้เจอญาติอะไรทางฝั่งนั้นเลย
ไม่ได้คุยกันโดยตรงว่าตกลงแล้วเขาจะเรียกค่าเสียหายอะไรเท่าไหร่อย่างไร
แต่คนที่มาพูดเรื่องตัวเงินกลายเป็นตำรวจแล้วก็เรียกมาตัวเงินก็ไม่ชัดเจน
เริ่มจากแสนเป็นสองแสนต่อเหลือสองหมื่นบอกไม่ได้สี่หมื่นก็แล้วกันก็เลยตกลงว่ามันยังไงกันแน่
เรื่องเงินตรงนี้ที่ตำรวจมาบอกว่าให้จ่ายค่าเสียหายนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยถามไปที่ตำรวจที่สพเมืองนครปฐมนะคะ
ได้ข้อมูลมาว่าตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริง
ว่าตำรวจเจ้าของคดีมีการเรียกรับเงินสี่หมื่นบาท
หรือเป็นการเรียกค่าเสียหายให้กับผู้เสียชีวิตตามกฎหมาย
หรือเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด
ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะ
ก็ต้องรอฟังทางตำรวจอีกทีหนึ่ง เพราะว่าทางคดีอาญามันก็ต้องไปดูว่าการเสียชีวิตของเขาเนี่ยมันเกิดจากเรื่องที่รถของคันนี้เขาไปทำ ใช่ค่ะ